กระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการตั้งโต๊ะแถลงถึงยอดผู้ป่วย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเมืองไทยนะครับ
เพิ่มขึ้นอีก หก คนรวมเป็น ห้าสิบเก้า คนและในบ้านเรานะครับ
โดยทางด้านของนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร
มนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรค
เปิดเผยสถานการณ์ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมออกมานะครับ
บอกว่าพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด๑๙
เพิ่มเติมอีกหกรายเป็นชาวไทยห้าราย
แล้วก็ชาวสิงคโปร์หนึ่งรายนะครับ
ประกอบด้วย หนึ่ง ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เริ่มป่วยเมื่อวันที่ แปด มีนาคม

แล้วก็ตรวจห้องปฏิบัติการสองแห่งพบติดเชื้อนะครับ
อีกคนนึงเป็นชายอายุสี่สิบปีทำงานสนามบินสุวรรณภูมิ

แต่ไม่ได้ทำงานส่วนเดียวกับชายวัยยี่สิบเอ็ดปี

แต่ทั้งสองรายมีความเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว
และจับสิ่งของต่างนะครับ
รายที่สามนะครับเป็นชายอายุยี่สิบห้าปีพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
เริ่มป่วยปวดกล้ามเนื้อมีไข้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลเอกชนซึ่งพบว่าปอดอักเสบไม่ทราบสาเหตุ
แล้วก็ตรวจพบเชื้อไวรัสปัจจุบันอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูล
รายที่สี่เป็นหญิงไทยอายุยี่สิบเจ็ดปี

เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนมีไข้แล้วก็ไอ
เมื่อวันที่ แปด มีนาคมพบเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ
ส่วนรายที่ห้าเป็นชายไทยอายุสี่สิบปีนี่
เดินทางกลับจากญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ
และรายที่หกคือชายสิงคโปร์อายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารป่วยเมื่อวันที่หกมีนาคม
โดยมีอาการไข้ไอปวดเนื้อปวดตัว
ได้รับการส่งต่อสถาบันบำราชนราดูล
รวมทั้งสิ้นบ้านเราเท่ากับพบผู้ป่วยติดเชื้อ

ทำให้สถิติการป่วยในไทยสะสมเป็น ห้าสิบเก้า ราย
จำนวนนี้ทั้งหมดรักษาจนหายกลับบ้านแล้ว สามสิบสี่ ราย
ก็เหลือรักษาในโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ราย
แล้วก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นคือ๑ราย
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของผู้ป่วยรายสุดท้าย
ที่บอกว่าเป็นชาวสิงคโปร์และเป็นเจ้าของร้านอาหาร

ซึ่งเมื่อเช้านี้มีการแชร์กันว่อนเลยนะฮะ
ว่าเจ้าของร้านอาหารนี้ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารทาวเวอร์
คือเขาได้โพสต์ภาพหนังสือเดินทางและตัวเครื่องบินของเขาเอง
นี่ค่ะคือที่เขาโพสต์เป็นภาษาอังกฤษและยาวเลยนะ
เขาบอกว่าเขาได้ไปตรวจรักษาอาการไข้อาการป่วย
ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่ามันมีผลเป็นบวก

แล้วก็ต้องรอต้องรอในการตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง

เอาจริงในพาสปอร์ตกับตั๋วเนี่ย
คือเขาเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์
เขากลับมาเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์

แล้วเนี่ยคือมันเพิ่งมาเป็นข่าวเนี่ย

เขาพ้นจากระยะกักตัว สิบสี่ วันเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้เขาโพสต์เรื่องราวของเขาออกมาเองแบบนี้นะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ร้านอาหารของเขา
ปิดนะปิดทำความสะอาด

ใช่ค่ะเพราะว่าพนักงานทั้งหมดทุกคนนี้
คือไม่ต้องมาทำงานเลยกักตัวเองสิบสี่วัน
แล้วก็เอาพนักงานไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาเบื้องต้น
แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้พบเชื้อของพนักงาน
เพราะว่าผลยังออกมาเป็นลบอยู่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอระยะฟักตัวของมันอีกสักเท่าไหร่
เพราะขนาดตัวเจ้าของร้านเนี่ยเกินสิบสี่วันแล้วเป็นเดือนแล้ว

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อวานหลายคนสับสน
เพราะว่าเห็นหนังสือของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยที่ออกมา
แล้วเขามีข้อความหนึ่งคือมาติดเชื้อบ้านเราอยู่ในระยะที่๒

หลายคนก็คงงตกลงบ้านเราเปลี่ยนระยะการติดเชื้อแล้วไหม

คือเอาสองประโยคไปเชื่อมกัน

ตกอกตกใจนึกว่าบ้านเรามีการระบาดหนักระหว่างคนไทยด้วยกันเอง

ล่าสุดทางกรมการปกครองกระทรวงมหาทัย
ทำหนังสือชี้แจงออกมา
ด้วยคำพูดที่เขียนแบบว่าชัดเจน
บอกว่าจริงแล้วข้อความที่ถูกต้องคือ
ขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน
ของประเทศไทยอยู่ในระยะที่สอง
คือเริ่มมีการติดเชื้อจากคนสู่คนภายในประเทศ
แต่ได้ยกระดับการแจ้งเตือนการประบาดของโรคติดเชื้อ

คือให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่
พบการประบาดของโรคติดเชื้อดังกล่าว
ใช่ค่ะคือเอาง่ายคุณผู้ชม

ตอนนี้เราแจ้งเตือนอยู่ในระดับที่
สาม อันนี้คือแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทาง
สมมุติถ้าเกิดแจ้งเตือนระดับสี่นี่คือห้ามเดินทางเลยนะ
แต่เรื่องของการแพร่ระบาดยังอยู่ที่ระยะที่สอง

ยังไม่ได้มีการระบาดหนักระหว่างคนไทยด้วยกันเอง
ใช่นะครับเดี๋ยวจะตกอกตกใจนะฮะ
ใช่ต้องแยกกันนะระหว่างระยะการแพร่ระบาดกับการแจ้งเตือน